My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออมโหลดแล้ว
คุณล่ะโหลดหรือยัง รายการต่

แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
แน่นอนสุดยอดแม่บ้านตัวจริงวันนี้นะคะ
กับเราต้นสัปดาห์อย่างนี้เราต้องทำอะไร

เราจะมาเช็คดวงกันนะคะเราจะได้รู้กันว่า
เอ๊ะชะตาชีวิตช่วงนี้เราจะต้องระวังอะไรกันบ้าง
หรือว่าดวงเราจะเห็งไหมดวงเราจะเจออะไร

คุณผู้ชมค่ะที่นี่เนี่ยนะคะนักพยากรของเราเนี่ย

อุ้ย แม่แม่แม่แม่แม่
อยากจะบอกเลยแม่ว่าตอนนี้อยากเช็คดวงมาก
ทำอะไรตอนนี้นะง่องเงินเข้าแบบ
โอ้โหคนนี้จองชุดกันยาวมาก
เหมือนของพี่กาวเลยอะตอนนี้นี่นะโอ้โหออกทัวร์ทุกวันวันละห้าหกครั้งเลยนะ
แล้วก็ทำไมรู้ไหมแล้วก็มีขนมจีนน้ำยาปูออเดอร์มาวันละประมาณ หนึ่งพัน ชุดนะแม่
ไม่จริงนี่แต่อภิษว่าเพชรลกกว่าเพราะว่าร้านเช่าชุดนะแม่
เขาโทรมานะ โทรมานะพนักงานรับโทรศัพท์กันแบบ

พอแม่โทรแล้ว
คทามาแล้วอยู่กับเราในช่วงโหราแซ่บ โหราแซ่บบาย อาจารย์คฑาชินบัญชรนักพยากรณ์ไพ่ยิปซ

ชรค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานะคะ มากี่ทีก็แซ่บเหมือนเดิม

เห็นหน้าอาจารย์ปุ๊บเดี๋ยวจะอัปเดตดวงชะตาทันทีเลย

ดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดในแต่ละเดือน
ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้

อาจารย์เริ่มต้นเดือนหนูเลยสิงหาคม
เดือนเดียวกับอาจารย์ ชอบแย่งเหลือเกินนะ ก็ได้ก็ได้ให้ก่อน โอเคยอม มันเป็นเดือนของกาว ของอาจารย์

หมายหมายความว่าจะมีความสุขกับ

เพราะอะไรรู้ไหมคือพอใจในสิ่ง
นี่จะมีอะไรที่มาท้าทายความสามารถ เนาะทำไงดีอะ อ้าว
ในโลกมันธรรมดาแล้ว อาจจะไปที่อื่นอะไรที่มันดูแปลกๆ ดวงจันทร์เลยเหรอแม่

ดาวอังคาร งานดีไงไม่ได้กลับ หัวพาไปทิ้งอะเนาะ การงานอาจารย์ แล้วการงานการเงินล่ะคะ
การเงินเก้าคาถานี่หมายถึงหวังสิบได้เก้านะจ๊ะ

การเงินเก๋ไก่ความรักมีความสุข

คือต้องระมัดระวังผิดพลาดเสียหายได้
โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาคดีความต่าง
อ๋อตอนนี้ต้องรอบคอบรอบคอบ

อ่าต่อไปค่ะผู้ที่เกิดในเดือนกันยายน อย่าเข้าตัวเอง
เดือนกันยายนหานุมานปราบมัยราบ
สำเร็จเสร็จสิ้นทั้งอินซี
แล้วยังได้ไฮไบรเทสแฟนเยอะ
ผู้ที่เกิดเดือนกันยายนเสน่ห์แรงมากแล้วก็
ช่วงนี้ใครที่ยังโสดเป็นช่วงแบบกินมุมมาม

จะกินปัดไทยกินสุกี้จะกิน
ม้าห่อจะกินหนมจีนอะไรกินเข้าไป กินเข้าไป

แล้วก็กินหมด ไม่ไม่บางที เลือกสิ่งที่ดีที่สุด ให้เลือก
สาร คุณกินเข้าไป กิน อ๋อ เออ
บางทีของไม่อร่อยปรุงมันก็แซ่บได้

มันจะเข้ากับเราได้แล้วเรามีความสุข คอนเซ็ปต์นี้

ความรักความเมตตา ถูกต้อง การเงินได้ไพ่นี้แปลว่าอะไร แล้วการเงินล่ะคะอาจารย์
แปลว่าจะได้เงินมาจากผู้ใหญ่ช่วยเหลือ

แต่ต้องระวังเรื่องสุขภาพ
คือเกี่ยวข้องกับเรื่องภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจปอดหลอดลม
นี่ดูสิอาจจะยังเป็นเลยเสียงแหบนิดนึง
เนี่ยก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพนิดนึง

เดือนตุลาคมได้นางศรีดาและพระนาราย

เรื่องงานเนี่ยงานประจำผู้ใหญ่จะส่งเสริม
รวมไปถึงผู้ชายผู้หญิงเพื่อนร่วมงานจะดีเก๋ไก่กัน
เพราะว่าเราวีนไงเขาเลยรำคาญเลยยอมรับ

ช่วงนิดช่วงเดียวอาทิตย์สองอาทิตย์ต้องระวัง

แต่ก็ดีเหมือนกันบางทีการเอาแต่ใจนิดมันจะทำให้รู้ว่า
แหมเพื่อนเราหรือคนรอบข้างก็ตามใจเรานะ

แปลว่าใครที่ยังโสดโดดเดี่ยว
ท่านคู่กันเลยใช่ไหม แต่ถ้ามีคู่อยู่แล้วล่ะ

ป่า มีเข้าป่า พระนารายณ์ตามเข้าป่าไป แล้วนี่ดูดิครับ แล้วพระนารายณ์ล่ะ

ข้างน้ำตกก็เป็นลาบ

ข้าวเหนียวแล้วกัน โอเคอาจารย์เข้าเรื่องต่อไปค่ะสำหรับผู้ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายน
ผู้ที่เกิดเดือนมิถุนายนได้พระลักษณ์ถือสอนและนางศรีดาสิ้นชีพ

ว่าห่างเหินจากแฟน

ถ้ารักถือสอนแปลว่าจะได้ของต้องใจ
ผู้ที่เกิดเดือนมิกายนมีเกณฑ์ที่จะได้รถได้บ้านได้ทรัพย์สินที่อยากได้มานานมาก

แล้วมันยิ่ง

ผู้ที่เกิดในเดือนธันวาคมเดือนสุด

พี่เอได้เด็กอะเนี่ยเด็กกว่าพี่เอแต่เอาแล้วถ้าเกิดแต่งงานแล้วอาจารย์

หนึ่งห้าหนึ่งห้า พาพาพี่เอมาเจอหน่อยสิ

อุ้ยเหรอจะดีเหรอ